หลังจากที่ไปเจอศพผู้หญิงถูกฆ่ายัดใส่ถุงสีรุ้งนะฮะ

ล่าสุดครับตำรวจรู้ตัวแล้วว่าผู้ตาย

และน่าจะเกี่ยวพันกับการถูกโยงไปอุ้มเรียกค่าไถ่

แต่วันนี้ตำรวจค่อนข้างที่จะมั่นใจและให้น้ำหนักคำยืนยันแล้วนะครับ
หลังจากที่ไปพบศพผู้หญิงถูกฆ่ายัดถุง
ทิ้งไว้ในร่องน้ำใกล้กับบึงบัวริมถนนวัดต้นเชือก

เมื่อวานนี้ช่วงสาย

เหมือนกลิ่นเขาฟ้องกลิ่นขอความช่วยเหลือ

ไปเจอศพของคนและประสานเจ้าหน้าที่ครับ
หลังจากนั้นก็นำร่างไปชนะสูตรนะฮะ

เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว

ครึ่งล่างอยู่ในถุงสีรุ้งแบบนี้ฮะ

มีคมมีดกรีดตามแขนขาหลายแห่ง

คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วันครับ

ยืนยันว่าผู้ตายคือนางสาวจินซ่าน

นักศึกษาชาวจีนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เพิ่งจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัย
ในเมืองไทยได้ไม่กี่วันนะครับ

หลังจากนั้นข้อมูลที่ยืนยันเพิ่มเติม
ก็คือร่องรอยบาดแผลที่เจอบนร่างกายเนี่ย
ศพมีรอยกรีดที่แขนทั้งหมดสามแผล
แล้วลึกถึงเส้นเลือดใหญ่
และคาดว่าน่าจะมีการใช้ถุงคลุมหัว
บวกกับใช้สก๊อตเทปรัดรอบคอ
เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง

หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม

คุณผู้ชมครับ ถัดมาอีกหนึ่งวัน ยี่สิบเก้า มีนาคม

เป็นครูสอนดนตรีอยู่ที่เมืองจีนครับ

เป็นภาพลูกสาวก็คือนางสาวจินซ่าน

ในภาพมุมกรอบพื้นหลังสีแดง
แล้วก็นั่งเหมือนกับหน้าหวาดกลัวอยู่แบบนั้นเนี่ย

ต้องโอนเงินมาเรียกค่าไถ่ห้าแสนหยวน
คิดเป็นเงินไทยก็สองล้านห้าแสนบาทครับ โอนเข้าบัญชีชาวจีนคนหนึ่งแต่พ่อยังไม่มั่นใจ
ไม่ได้โอนเงินให้ในตอนนั้น ถัดมาไม่กี่วันครับ สามสิบเอ็ด มีนาคม อาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาสาวชาวจีน ค่ะ

ไปแจ้งความที่โรงพักธรรมศาลาครับ
เพราะว่าจู่ติดต่อลูกศิษย์ไม่ได้

แล้วคุณพ่อก็ให้ข้อมูลนี้มาว่า
มีรูปลูกสาวถูกมัดมือมัดเท้า

จนกระทั่งเมื่อวานนี้หนึ่งเมษายน
มีคนไปเจอศพปริศนาก่อนที่จะตรวจสอบ
และยืนยันว่าเป็นนักศึกษาชาวจีน
ที่หายตัวไปก่อนหน้านั้น คือนางสาวจินซ่านครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เดินทางไปที่คณะดุริยางคศาสตร์
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เพื่อไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาของผู้ตาย
อาจารย์มิ่งขวัญนาคหิรัญสกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
อาจารย์เล่าว่า ผู้ตายเนี่ยกำลังจะขึ้นปีสาม

คือก่อนหน้านี้เรียนผ่านออนไลน์จากเมืองจีน

ชั้นปีที่ หนึ่ง และปีที่ สอง เรียนอยู่ที่เมืองจีน สอง ปีครับ
แล้วพอจีนเปิดประเทศโควิดคลี่คลาย
นางสาวจินซ่านเพิ่งจะเดินทางเข้ามาที่เมืองไทย
เมื่อวันที่ แปด มีนาคมเพื่อมาเรียนต่อ

เธอเนี่ยมาเรียนด้วยความตั้งใจ
แล้วก็ในกลุ่มการเรียนเนี่ยจะมีการสร้างกรุ๊ปขึ้นมา

ปกตินักศึกษาจีนจะพักกับเพื่อนคือหนึ่งห้องจะอยู่กันสองคน
ก็คือตัวนักศึกษาและเพื่อนนักศึกษาจะได้ช่วยดูแลกัน
แต่ของนางสาวจินซ่านเนี่ยพักอยู่เพียงคนเดียวครับ
ข้อมูลครอบครัวนางสาวจินซ่านพ่อและแม่เธอเป็นครูทั้งคู่นะครับ
คุณพ่อสอนดนตรีอยู่ที่เมืองจีนอย่างที่บอก
แล้วก็มีญาติเป็นคนจีนอยู่ที่เมืองไทย
ที่ผ่านมาผู้ตายก็จะเดินทางไปมาระหว่างจีนกับเมืองไทยอยู่บ่อยครั้ง
ก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้แปลกอะไร
ทีนี้ข้อมูลของนางสาวจินซ่านะครับก่อนพบกลายเป็นศพ
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยพ่อของนางสาวจินซ่านแจ้งมาทางมหาวิทยาลัย
บอกว่าลูกสาวผมถูกจับและติดต่อลูกไม่ได้
แล้วก็เลยส่งรูปภาพนี้ที่คุณผู้ชมและคุณมิ้นเห็นหน้าจอด้านขวาครับ ค่ะ
ภาพที่ถูกมัดมือนั่นแหละฮะแล้วหน้าตาเหมือนหวาดกลัวมาก
ส่งภาพนี้มาให้ไม่รู้ว่าที่ไหนรู้แต่ว่าฉากหลังมันเป็นสีแดงเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะ ภาพตัดต่อหรือเปล่าเนี่ยฉากหลังเนี่ยนะฮะ
เท่าที่ลองวิเคราะห์เบื้องต้นครับภาพที่พ่อของผู้ตายส่งมาเนี่ย
คือภาพหลัง สีแดงที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
เพื่อจะได้ปกปิดไม่ให้รู้ว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหน

เพราะถ้าหากว่าเห็นสถานที่เห็นอะไรปั๊บมันอาจจะตามตัวได้เจอไง

ก็เลยต้องมีการตัดต่อเอาภาพมาวางบนฉากหลังสีแดงนี้นะครับ

พื้นหลังสีแดงนั้นเนี่ยคล้ายกันเลยกับกระดาษสีแดง
เวลาเขาเขียนคำมงคลติดหน้าบ้านช่วงเทศกาลตรุษจีนอะไรแบบนี้

อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีการวิเคราะห์ในเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ ทีนี้มีข้อมูลนะคะว่าผู้ตายนางสาวจินซ่าเนี่ยนะคะ
กินข้าวที่ร้านอาหารหมาล่าหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เจ้าของร้านก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยมากินข้าวที่ร้านนี้สองครั้ง
ครั้งแรกก็คือ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ครั้งที่สองคือ ยี่สิบแปด มีนาคมมาติดกันเลยค่ะ
แต่มาคนเดียวนะคะซึ่งเจ้าของร้านบอกก็แปลกนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนจีนส่วนใหญ่เวลามากินคงกินข้าวเนี่ยเขามักจะมากันแบบกลุ่ม
แต่ผู้ตายเนี่ยเป็นคนน่ารักนะอัธยาศัยดีพูดคุยยิ้มแย้ม
ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็มักจะทักทาย
แล้วก็ผู้ตายก็ยังชมด้วยว่าเอออาหารที่นี่อร่อยเธอก็เลยชอบมาทาน แต่เนี้ยเหมือนมาคนเดียว สองวันเลยนั่งคนเดียวไม่ค่อยคุยแต่ว่าเขาจะ friendly เหมือนแบบถ้ามีใครเดินผ่านเขาจะทักทายอะไรเงี้ยก็จะชวนคุย
เขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นยังไงดีไม่ดีอะไรยังไงเขาก็ใช้มือถือตลอดเพราะว่าเหมือนเขาต้อง translate ตลอดด้วยครับจะคุยกับใครเขาก็ต้อง translate เหมือนภาษาไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ด้วย ใช่ ทีนี้พอเราไปดูกล้องวงจรปิดหน้ามหาวิทยาลัยในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมตอนหนึ่งทุ่มนะคะ
จะเห็นผู้ตายเนี่ยเดินนี่ค่ะเห็นไหมสะพายเป้เดินออกมาจากมหาวิทยาลัยมาคนเดียว
แล้วก็ข้ามถนนไปร้านอาหารหมาล่าฝั่งตรงข้ามอะก็ตรงตามที่เจ้าของร้านเขาบอก
ทีนี้ภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านหมาล่าค่ะจะเห็นผู้ตายตอนทุ่มสิบหกนาทีนะคะ
เวลาในกล้องมันจะเร็วกว่าเวลาจริงประมาณหกนาทีนี่เดินเข้ามาในร้านคนเดียวเห็นไหม อืม
ใส่เสื้อคลุมสีขาวสะพายกระเป๋าสีดำห้อยบัตรประจำตัวไว้ที่คอด้วย
เดินลักษณะเหมือนเฉง้อมองอยู่หน้าร้าน เนี่ยค่ะเขาเดินเข้ามาหยุดนิดนึง
แล้วก็เหมือนมองมองอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านเนี่ยเห็นไหมแบบเหมือน
เหมือนเอี้ยวมองซ้ายมองหันซ้ายหันขวา ซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านแบบ ครับ
หม้อไฟจีนแบบสายพานมันก็จะใช้ระยะเวลาในการกินนานนิดนึง ครับ
ทีนี้สองทุ่มห้าสิบสามนาทีค่ะผู้ตายเดินออกจากร้านก็เท่ากับว่าอยู่ในร้านเนี่ย
ชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนี่เขาถอดเสื้อคลุมออก เนาะเพราะตอนแรกใส่เสื้อคลุมสีขาวมาอาจจะร้อนนะคะ
ถอดเสื้อคลุมออกเป็นเสื้อลายน้ำเงินฟ้าสะพายกระเป๋าไว้ที่แขนซ้าย
มือขวาถือโทรศัพท์เดินลงไปถนนแล้วลักษณะเหมือนคุยโทรศัพท์ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุยกับใครเนี่ยเห็นไหมเดินกดกดโทรศัพท์อยู่คุณจะเห็น
สว่างวาบขึ้นมาค่ะ แล้วทีนี้ช่วงจังหวะที่จะข้ามกลับไป ครับ
หน้ามหาวิทยาลัยก็เห็นว่ามีแท็กซี่เขียวเหลือง
ชะลอแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามหาวิทยาลัยไป
จากนั้นก็จะเห็นแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้ค่ะขับออกมาจากด้านหน้ามหาวิทยาลัย
แล้วก็มุ่งหน้าไปเซ็นทรัลเวสเกต อืม
คือไม่แน่ว่าเมื่อกี้นี้ที่ดูมือถืออาจจะเป็นการเช็คแอปพลิเคชันหรือเปล่าอาจจะเรียกรถ
แต่ทีนี้หลายคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งเดินทางมาที่ไทยก็คือเจ็ดมีนาใช่ไหมคะ
มีนาที่มาถึง แปดมีนาแปลว่าวันนี้ยี่สิบแปดก็เพิ่งจะมาได้ยี่สิบวัน
มาคนเดียวไม่ค่อยคุ้นเคยทางเท่าไหร่แต่ว่าเรียกแอปพลิเคชันเรียกรถไปอุ้ยไปห้างไกลอยู่เหมือนกันนะ
แล้วไปคนเดียวด้วย ไปคนเดียวด้วยเขาเลยบอกว่าเออเขาก็เขาก็กล้าเดินทางเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่แน่ใจเขาอาจจะเคยเดินทางมาเมืองไทยก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
มีญาติอยู่เมืองไทยไง แต่ว่าเธอก็สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องภาษาไทยก็ ไม่ได้ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงใช่ เออ
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงกล้าไปไหนมาไหนคนเดียวนะฮะ นี่คือภาพหลักฐานคือวงจรปิดแถวๆร้านอาหารหมาล่าก่อน ที่สุดท้ายแล้วเธอจะกลายเป็นศพนะ คะอืม
มีทั้งจากที่โรงงานแห่งหนึ่งแล้วนอกจากนี้ก็จะเป็นวงจรปิดของชาวบ้าน

ภาพแรกครับคุณผู้ชมคุณมิ้นครับ
วงจรปิดมุมแรกจากโรงงานแห่งหนึ่ง
ภาพจับได้ประมาณช่วงเที่ยงคืนหกนาที
เห็นรถคันเมื่อกี้ไหมผ่านไป ถ้าไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง ค่ะ
สีแดงๆครับลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง เที่ยงคืนหกนาทีคืนวันที่สามสิบมีนาคมรถต้องสงสัยสีแดงคันนี้เราหยุดภาพไว้ให้แล้วเมื่อกี้นี่ไปแล้วครับ
ตรงนั้นที่พบศพกลางคืนค่อนข้างเปลี่ยว รถ ไม่ได้เยอะ อ้าว นี่เป็นรถต้องสงสัยนะครับ ค่ะ
กล้องตัวนี้ จับภาพรถคันนี้ขับมาจากเส้นตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ก็คือภาพนี้ที่เมื่อวานให้คุณผู้ชมได้ดูไปในเบื้องต้น ว่าจะเห็นมีรถขับผ่านไปเนี่ยนะฮะ
กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับกล้องตัวแรกที่ให้ดูไปอันนี้ก็เป็นหลักฐานเด็ดหลักฐานสำคัญ
เป็นเส้นทางที่จะต้องขับมาจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ข้อมูลที่ได้ภาพที่เห็นครับตรงกับเบาะแสที่นักข่าวได้รับมาว่า
ผู้ก่อเหตุขับรถคันดังกล่าววนอยู่ในที่เกิดเหตุหลายรอบ
คาดว่าเป็นการขับวนเพื่อจะหาจุดทิ้งศพ แล้วถ้ารวมระยะเวลากล้องสองตัวไล่ไทม์ไลน์มานะฮะ
ตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนเสร็จจนถึงตีหนึ่งกว่า
คนร้ายใช้เวลาพยายามวนหาจุดทิ้งศพประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ
เราลองสำรวจเส้นทางในกล้องวงจรปิดพบว่าถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยเป็นถนนสองเลนครับ
จุดที่พบศพเป็นร่องน้ำ ตรงนั้นก็จะมีบึงบัวและปลูกต้นกล้วยสลับแซมกันไป
บึงบัวเนี่ยมีสองข้างทางเลยในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรแล้วดูครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
แทบไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่นะฮะเนี่ยพอพ้นโค้งนี้เข้าไปก็จะเห็นต้นกล้วยแล้ว
ไม่ค่อยมีบ้านคนครับ คุณเนติชาวนักข่าวของเราบอกว่า ชาวบ้านคนที่ไปเจอศพคนแรกเล่า
ไม่ค่อยมีรถขับผ่าน
ถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยมันตัดออกไปได้หลายจุดมากครับ

เพราะว่าพอลองดูถนนตรงนี้นะ
จะตัดออกไปบางใหญ่นนทบุรีก็ได้
จะเข้ากรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคนขับแท็กซี่ครับ
คนขับแท็กซี่ซึ่งไปส่งนางสาวจินซ่านผู้ตายครั้งสุดท้าย
เล่าให้ฟัง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
คนขับแท็กซี่รับผู้ตายขึ้นรถมาจากหน้ามหาวิทยาลัย
ไปส่งที่บางใหญ่ ผู้ตายเขายื่นโทรศัพท์
เพราะว่าอย่างที่บอกสื่อสารภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
ได้แต่ภาษาจีนก็เลยใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นตัวช่วย
ปักหมุดไว้ที่ตลาดบีบีอยู่ย่านบางใหญ่นนทบุรีครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง
พอถึงปลายทางผู้ตายจ่ายเงินให้สองร้อยแล้วก็ลงจากรถครับ
นี่คือข้อมูลจากคนขับแท็กซี่ที่ไปส่งผู้ตายนะครับ
หลักฐานชิ้นต่อไปเมื่อกี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล
พยานบุคคลที่ให้ข้อมูลนะครับข้อมูลจาก พยาน ค่ะ
วงจรปิดในหมู่บ้านครับผู้ก่อเหตุมาเช่าคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วจับภาพรถต้องสงสัยขับออกไปจากหมู่บ้าน
ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ไปรับผู้ตาย ที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับคุณผู้ชม
นั่นน่ะภาพตัวรถคันนั้นต้องสงสัย
ยังไม่พอครับเราได้วงจรปิด คืนวันที่ยี่สิบเก้ามีนา
ช่วงเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีภาพนี้ครับ เกือบตีหนึ่ง
มีผู้ต้องสงสัยที่ลูกศรสีแดงชี้ครับ

ตอนนู้นที่เขาเหมือนขับรถวนหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลงมาจากรถแล้วไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
พยานยืนยันว่ากลุ่มชายทั้งสามคนเนี่ยเข้าไปในร้าน
หลายครั้งที่จะไปซื้อของนี่นะฮะ ในขณะที่ตำรวจโรงพักบางแม่นางครับ
ได้เชิญตัวพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ที่กลุ่มคนก่อเหตุเขาเดินเข้าไปซื้อของเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนี่ภาพในร้านผู้ต้องสงสัย
นี่นะฮะ นักข่าวสอบถามเพิ่มเติมว่า
ผู้ก่อเหตุสามคนเป็นลูกค้าประจำที่ร้านหรือเปล่า
พนักงานเขาไม่ได้ตอบคำถามเป็นคำพูดนะครับ
แต่ใช้วิธีการพยักหน้าแทน
แล้วตำรวจก็พาขึ้นรถกระบะ
ขับออกไปจากโรงพักดูเหตุการณ์ช่วงนั้นหน่อยฮะ
นี่คือบรรยากาศตอนที่คุยกับพนักงานร้านสะดวกซื้อนะฮะ

คุณเนเนติชาวครับไปตรวจสอบที่หมู่บ้าน
ซึ่งผู้ก่อเหตุมาเช่าอยู่ได้คุยกับประธานหมู่บ้าน
เล่าให้ฟังว่าวันที่ สามสิบ มีนาคม ห้าโมงเย็น
มีเก๋งสีดำมาจอดติดเครื่องอยู่หน้าบ้าน
คนขับเป็นผู้หญิงท่าทางเหมือนคนจีนเลย
ตัวเล็กผิวขาวหน้าตาสะสวยครับ
ระหว่างที่จอดอยู่ผู้หญิงในรถใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลา
บางช่วงเดินเข้าออกประตูหมู่บ้าน
เหมือนกำลังรอใครสักคนอยู่ฮะ
และ สาม วันก่อนที่จะมีข่าวว่าไปพบศพ ปริศนาก่อน ที่จะมีการยืนยันผู้หญิงคนนี้เป็นร่วมขบวนการ
ขับเข้าออกในหมู่บ้านช่วงกลางคืนหลายครั้ง
ประธานหมู่บ้านบอกว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคนในรถทั้งสองคันนะฮะ
ก็คือทั้งเก๋งคันดำที่มาจอดติดเครื่องยนต์หน้าบ้าน

แล้วระหว่างที่เขาจอดอยู่เนี่ย เขาใช้โทรศัพท์ตลอด

ผู้หญิงหน้าตาสวยหน้าตาสวยผิวบาง

ฟันธงว่า ผู้หญิงคนนี้ต้องร่วมกระบวนการ

เขาบอกว่าไปบ้านที่เกิด
ระยะทางจากบ้านที่ผู้ก่อเหตุมาเช่าอยู่เนี่ยนะครับ
วัดระยะทางไปถึงจุดที่เจอศพเนี่ยประมาณเก้ากิโลครึ่ง

ใช้เวลาเดินทาง สิบแปด นาที
มาตรวจสอบว่าใช่รถคันที่ก่อเหตุจริงไหม

เข้าไปจอดที่สภ.บางแม่นาง
สภาพรถล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว

พอเขาเอามาคืนก็ต้องล้างทำความสะอาด
ตรงกระจกท้ายรถเนี่ยสังเกตเห็นมีสติ๊กเกอร์ติด
มีสติ๊กเกอร์ข้อความติดว่าในรถมีคนท้องแปะอยู่ด้วยครับ
นี่ฮะ เห็นไหมฮะด้านซ้าย นี่ไง

นอกจากนี้ตำรวจก็ไปเชิญตัวเจ้าของรถที่ให้เช่า
เป็นผู้ชายชาวจีนแล้วคนที่ดูแลมาสอบปากคำ
แล้วก็มีล่ามช่วยอำนวยความสะดวก
ทีมข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับการเช่ารถและเช่าบ้าน
เดี๋ยวลองดูข้อมูลตรงจุดนี้หน่อยนะฮะ

ระยะเวลาเช่าคือ สิบ วัน
จากอู่รถย่านสุขุมวิท
เริ่มเช่าวันแรกตกลงกันไว้ ยี่สิบ มีนาคมตอนช่วง ห้า ทุ่ม
จากสนามบินเลยนะฮะสนามบินสุวรรณภูมิ
เหมือนกับมีการดิวจองรถเช่ารถกันไว้อยู่แล้ว

ผู้ก่อเหตุเช่าบ้าน

เช่ารถก็สิบวันเช่าบ้านก็สิบวัน
ถ้าบวกค่าใช้จ่ายเบื้องต้น

รถก็เอาไปคืนแล้วเพราะว่าล้างทำความสะอาดหมดแล้ว

คดีนี้ชุดสืบนครบาลร่วมกับชุดสืบภูมิ

แล้วก็สพบางแม่นางและสพบางใหญ่
ตั้งคณะทำงานคลี่คลายคดี

และล่าสุดเตรียมออก
หมายจับผู้ร่วมก่อเหตุ

ยี่สิบสาม สาม

ค่ะ อายุยังน้อยๆอยู่เลย

ก็คือเนี่ยอายุไล่กันมาหมดเลย

และลงมือฆ่านางสาวจินซ่านครับ

อยู่ระหว่างการออกหมายจับอย่างที่บอกนะครับ
ว่าข้อมูลมีอยู่เตรียมออกหมายจับแล้ว

ผลชนะสูตรเพิ่มเติมครับ

ข้อมูลจากพยานบุคคลและภาพวงจรปิด

ว่ารถวิ่งเข้าวิ่งออกช่วงเวลาไหน

ร้านสะดวกซื้อในหมู่บ้าน
แล้วก็บริเวณจุดที่ใกล้กับการไปเจอศพ

จับตัวคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้ตามกฎหมายต่อไป
จากการพูดคุยกับครอบครัวของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไม่มากเท่าไหร่นัก
ว่าคงต้องรอเขาบินมาที่เมืองไทยก่อน
เพื่อจะมาตามความคืบหน้าทางคดี

อาจจะรู้จักกันมาก่อน
ทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้

เพราะว่าถือว่าโหดเยี่ยมจริงนะฮะ